แชร์กันหลายที่ แชร์กันหมดเลยมีการแชร์กันเยอะ นางแบบเหวี่ยงเนี่ยนะ
คือเมื่อก่อนจะต้องแบบอย่างที่บอกว่ามันก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะ
กลับมาประจำการแฉหลากเรื่องเฉาของคนในวงการบันเทิง
มีเรื่องเผ็ดมาเมาส์ให้ฟังอีกนะ
เจ๊เขาจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาเริ่มเลย
นางแบบตัวท็อปสวยแซ่บสตรอง
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเนี่ยแต่ใครจะรู้บ้างว่า
หลังจากพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่ เธอจะกลายร่างเป็นอีลำยองทำดี

ชอบนะเนี่ย นี่ฉันไม่โกรธเลยนะ
คุณสมบัติตอนต้นพี่เหมียวรับหมด รับหมดเลย เชื่อมันเลยเนี่ย
กลายร่างเป็นอีรำยองขึ้นมาทันทีแค่พระอาทิตย์ตกดินทันทีเนี่ย
สำหรับนางแบบสายเหวี่ยง ที่เธอแรงเป็น สิบเอ็ด รอดอหรือแรดนั่นแหละ

ใครอะพี่ เดี๋ยวอ่านต่อซิไม่รู้ใคร

แต่สมัยเข้าวงการมาใหม่ๆได้ผู้ชายในวงการตัวเด็ดเด็ดแซ่บแซ่บมาโซยอยู่ตลอด

นางได้กินแต่ของเลิศหมดเลย อันนี้นางแบบใส่นางแบบ
ตัวเด็ดแซ่บเนี่ยนางได้มากินตลอด
เคยได้ผู้ชายไปนอนกกที่คอนโดทำสถิติแบบเจ็ดคนเจ็ด

นางเคยกินแบบเจ็ดวันเจ็ดคนเธอ
ทั้งพระเอก นักร้องนายแบบไทยนายแบบเทศ

วันเจ็ดรสชาติเจ็ดวันเจ็ดอารมณ์ นี่นี่
นี่แบบเป็นแบบเป็นเรื่องที่เราต้องคิดมากเลยนะเนี่ย

จากพฤติกรรมเรื่องเยอะ เรื่องแยะอารมณ์วีน
ไม่ใช่ฉันแน่เพราะว่าไม่มีปัญญากินเจ็ดวันเจ็ดเท่าไหร่
นึกว่าเรื่องเยอะเรื่อง ตรงนี้ตัดออกไปเลยใช่ไหมอันอื่นยังเข้า
กรรมเรื่องเยอะเรื่องแยะอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีน
ก็ทำเอาคนที่ร่วมงานด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าปวดกระบานสุด
ชุดไหนไม่ชอบไม่สวยไม่ใส่จนงานเดินแบบเนี่ยเกือบล่ม

แถมยังเคยฝากส้นเท้าด้วยการจงใจเหยียบชุดแพงในงานเดินแบบงานหนึ่ง
ชุดแล้วเป็นอะไรนางเหยียบจนขาดเลยค่ะ

แถมเดินจากไปสวยแบบยิ้มอ่อนมองบน

ถึงกับสาบแช่งส่งหลังกันเลย
ส่วนนิสัยสันดารขี้โกงเป็นที่รู้กันดีในหมู่ช่างแต่งหน้าทำผม
เวลาไปงานไหนนางก็จะขอเรียกค่าช่างหน้าช่างผมถึงสองหมื่น

ซึ่งใครจะยอมจ่ายสองหมื่นวะ

แต่เคยเรียกค่าหน้าค่าผมสามหมื่น

แล้วหนูนอนกลับไปนอนอยู่บ้าน

เพราะนางแบบเนี่ยนางเนี่ยจะแยกเขี้ยวใส่
ก็ยอมควักเงินสดจ่ายให้นางทันที

นางแบบสายเหวี่ยงก็ควักเงินจ่ายให้กับช่างแต่งหน้าทำผม

ส่วนที่เหลือฟอร์นาง
ก็คือเก็บเข้ามากระเป๋าเลยเอ็กซ์ตร้าเอ็กซ์ตร้านะฮะ

จนถึงทุกวันนี้เรื่องนี้ยังกลายเป็นเรื่องเมาส์มัน

จนไม่มีใครอยากไปแต่งหน้าให้นาง
เพราะถ้าแต่งหน้าไม่สวยไม่ถูกใจก็จะระเบิดลงทันที
แถมยังด่ากราดด้วยคำสารพัดสัตว์
หลุดออกมาจากปากนางนะฮะและแบบนี้ช่างหน้าช่างผม
จะสตรองไหวบ้างเหรอคะใครวะ แองจี้ใครอะ

แต่นางแบบสองหมื่นใครจะจ้างวะ

เขาเหมือนคือช่วงมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า
อกจะไปเป็นนางแบบด้วยเพราะเป็นช่วงที่แบบว่าจะมี

กลาง คือถ้าเกิดนางแบบ แบบเราก็จะเห็นสวยๆ สัก เนี่ยรุ่นกลาง

สายนางแบบสายนางแบบสายนางแบบ
ใช่แล้วก็เป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่าดาราคนนี้สวย
หน่วยก้านดีเขาเอามาเดินแบบด้วย
นั่นมาตั้งแต่รุ่นพี่ตุ๊กตุงอะไรเป็นอย่างนี้กันนะพี่ตุ๊กตุงก็เป็นนางแบบนะ

ใหญ่ไปแต่อันนี้ไม่ใหญ่ขนาดนั้นอันนี้รุ่นกลาง

ตอนนี้ยังเป็นดาราอยู่ไหม สะท้อนกระจกอยู่เนี่ย

เอาแล้วไงพี่เหมียว